หนุ่มลำพูนวัย สี่สิบเอ็ด ปีค่ะหายตัวปริศนาสามวัน
ปรากฏว่าไปพบเป็นศพนะคะอยู่ในบ่อบ่อน้ำข้างบ้าน
คือตอนนี้ตั้งปมไว้สองประเด็น
หนึ่งตกลงไปเองหรือสองมีการฆาตกรรมหรือเปล่า
หรือเป็นการตั้งใจฆ่าตัวตายนะคะ

นี่ก็ต้องใช้ถังออกซิเจนนะคะ

บ่อน้ำตรงนี้กว้างสักประมาณสามเมตรลึกสิบเมตรค่ะ
อยู่ข้างบ้านเลขที่ สองเก้าเก้า หมู่ สาม ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ของลำพูนนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือชื่อว่ากิติพบภาษีอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่เอาขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนี่ค่ะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่เอาขึ้นมารู้ไหมคะ
สภาพศพคือขึ้นอืดแล้วอะ

กว่าที่จะเอาร่างของกิติพบขึ้นมาได้
สอบสวนเบื้องต้นทราบแบบนี้นะคะ
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่สาว

ก็เลยทำให้กิติพบเขาอยู่คนเดียว

คิดว่าน่าจะเกิดจากอาการเครียดเพราะอยู่คนเดียว

อันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นของตำรวจนะคะ
ก็เลยตัดสินใจกระโดดลงไป
คิดสั้นฆ่าตัวตายนะคะ
คือคนที่มาเจอเนี่ยเป็นเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่ากิติพบหายไปสามวัน
แล้วทำไมไม่เห็นเลยนะคะ
สุดท้ายมาดูนี่เป็นศพอยู่ในบ่อแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการจุดทูปเชิญดวงวิญญาณด้วยนะคะ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ลำพูนค่ะ